รักสุนัขจะดูข่าวต่อไปนี้ต้องทำใจหน่อยนะครับคุณผู้ชม
ภาพมันอาจจะโหดร้ายแล้วก็สะเทือนใจหน่อย
ผู้ชายคนหนึ่งเป็นเพื่อนบ้านกันครับเดินถือมีดอิโต้เข้าไปฟันหมาพิษบู
ที่มันถูกล่ามโซ่อยู่ในบ้านของเจ้าของมัน
ฟันแบบไม่ยั้งแม้มันจะร้องด้วยความเจ็บปวดก็ตาม
ถามว่าฟันทำไมเขาบอกว่าก็หมาเนี่ยมากระโจนใส่เขา
จนกางเกงเขาขาด ไปดูครับ
โอ้โหเราทำใจให้คุณผู้ชมจะดูภาพเต็มไม่ได้นะ
คือขนาดชมพู่ไม่ใช่เจ้าของหมาฟังแค่นี้ยังแบบบีบหัวใจมาก
ยินเสียงมันทรมานร้องด้วยความเจ็บปวดพี่ก๊อฟ
หมามันก็รักชีวิตมันถึงแม้มันจะเป็นพิษบูก็ตาม
ต้นสายปลายเหตุมันคืออะไรอะ แล้วจังหวะที่ฟันคือแบบเลือดของหมา
กระเซ็นเต็มพื้นเต็มผนังเลยอะ น่ากลัวน่ากลัว
นี่คือกล้องวงจรปิดภายในบ้านเจ้าของหมาครับ
เห็นเพื่อนบ้านเป็นผู้ชายถืออิโต้ไปไล่ฟันหมาพิษบูสองตัว
มันถูกล่ามอยู่หลังบ้านแล้วฟันแบบไม่ยั้งเลยมันก็หนีทุลนทุลายมาครับ
เจ้าของพิษบูทั้งสองตัวนั้นเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยเขาล่ามโซ่เอาไว้นะ
จริงแล้วจากดูจากภาพมันก็ไม่ได้มีทางสู้อะไร
ถ้ามันดุร้ายมันก็กระโจนกัดได้นะนะครับจนตัวหนึ่งพยายามวิ่งออกมา
แต่เพื่อนบ้านยังตามไปกระหน่ำฟันที่หัวหลายครั้งมันส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดทรมาน
แต่เพื่อนบ้านก็ยังไม่หยุดฟัน เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเจ้าของบ้านเขาไม่อยู่ครับ
นะพอผู้ก่อเหตุเขาทำอย่างหนำใจแล้วก็เดินหายไปบ้านนี้อยู่ที่ตำบลบางกุ้งอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม คุณผู้ชมดูสภาพมันดี โห
มันโดนฟันตอนทุ่มนึงเนี่ย ใบหน้าที่ปากและที่สำคัญคือลิ้นยังโดนฟันเลยอะ
เละเละมากนะฮะคือสองตัวใช่ไหมตัวแรกเนี่ยเป็นแผลชะกันที่หัวที่หน้าหลายแผล
อีกตัวเนี่ยเป็นแผลยาวไปถึงคอเลยอะเลือดออกเยอะปางตายนะฮะ
อืมมีเงินไม่พอในการที่จะพาไปรักษานะฮะเจ้าของหมาเนี่ยชื่อว่านางสาวโสภาพรอายุยี่สิบแปดปี
เอากล้องวงจรปิดเอาคลิปภาพนี้ไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองสุรา
ดำเนินคดีกับเพื่อนบ้านคือนายสุรสิทธิ์ คุณผู้ชมบ้าน ค่ะ
อยู่ติดกันอะอืมเธอเล่าแบบนี้ก่อนเกิดเหตุอะ
ตัวเองไปขายของที่ปากซอยผู้ก่อเหตุโทรมาโทรไปหาน้องชาย
บอกว่าเนี่ยหมาคุณอะมากระโจนใส่ผมกางเกงผมขาดเลย โอ้ย
นะฮะก็เลยเอาให้น้องชายกลับไปดู

เราจะไปโรงพยาบาลไหมบาดเจ็บหรือเปล่า

เพราะมันไม่ได้บาดเจ็บอะไรแค่กางเกงขาดเฉย

นะจริงแล้วหมาเขาล่ามโซ่เอาไว้ตลอดเวลา
ทั้งสองตัวไม่เคยออกไปจากบ้านทำร้ายใคร

หลังเกิดเหตุไปคุยกับผู้ก่อเหตุแล้ว

เธอยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน

ที่หมาอาจจะไปกระโจนใส่เขาหรือเปล่าไม่ทราบนะแต่ตนเองตอนนี้ยังไม่ได้พาหมาไปรักษาเพราะไม่มีเงินก็จะดูแลกันต่อไปแต่ว่าอยากให้
ตำรวจนั้นดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุอย่างถึงที่สุดฟังเสียงเจ้าของหมาหน่อยนะครับ หมาหนูไม่ได้เลี้ยงปล่อย ถึงอยู่สักพักนึงอะน้าหนูทักมาบอกว่าน้าคนผู้ชายคนนี้น่ะเขามาฟันหมาหนูเละหมดแล้ว ค่ะเพราะหนูนั่งขายของอยู่ปากทางค่ะปากน้ำอะค่ะค่ะพอหนู เข้าไปก็คือเขาฟันหมาหนูเละหมดเลยอะอ้าง ไปตลอดครับ ครับ แล้ว ตลอด
หมาล่ำไว้ตรงนั้นอะเป็นปีสองปีแล้วอะค่ะ มันไม่เคยทำร้ายใคร ไม่เคยกัดใครค่ะ แล้วโดยส่วนตัวเนี่ยเรากับเขาเนี่ย
คือในเรื่องของคนเนี่ยเคยมีปัญหามีปากเสียงไม่เคยค่ะ
ไม่เคยคุยไม่เคยมีปัญหาอะไรค่ะกูฟันหมามึงอะกูไม่ติดคุกหรอก
อ่าค่ะถ้ากูฟันมึงอะกูอาจจะติดคุก แล้วตอนนี้อาการหมาเป็นยังไง
เมาไง โอ้ก็ไม่ไม่แน่ใจอันท้ายเสียงเมื่อสักครู่
ไม่รู้ว่าคนที่ทำเพื่อนบ้านอะเมาหรือเปล่าอืม
เมาแล้วเข้ามาก่อเหตุหรือเปล่าค่ะแล้วไอ้จังหวะที่หมากระโจนเนี่ย
กล้องวงจรปิดมันจับภาพได้ไหมก็ต้องไปไล่ดูกันด้วย
ตอนแรกเจ้าของหมาบอกว่าไม่มีเงินเอาหมาไปหาหมอแต่ว่าทางด้านของกู้ภัยกุศล
ศรัทธาสุราธานีตัดสินใจเอาไปเถอะก็เลยพากันไปโรงพยาบาลสัตว์
ระดมทุนช่วยค่ารักษาพยาบาลจากผู้ใจบุญ สัตวแพทย์ทำการรักษาทันทีต้องผ่าตัด
ต้องห้ามเลือดต้องเย็บแผลทันที ทั้งสองตัวเนี้ยแต่ละตัวต้องเย็บตัวหนึ่งนะ
ไม่ต่ำกว่าห้าสิบเข็มน้องชมพู่เพราะมันโดนฟันเยอะล่าสุดเมื่อเช้านะครับ
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านสุนัขสองตัวได้เดินทางกลับมาที่บ้านแล้ว
ชื่อเจ้าอ้วนตัวหนึ่งอายุสองปีกับเจ้าเงาะอายุสองปีเท่ากันเป็นตัวผู้กับตัวเมีย
เจ้าของบอกว่าตอนนี้เจ้าอ้วนมีแผลชะกันที่หัวหลายแผลเลย
ลิ้นก็ถูกฟันเกือบขาดหมอต้องใช้เวลาเย็บลิ้นต่อเข้ากันอะ
สี่ชั่วโมง ส่วนเจ้าง้อเนี่ยโดนฟันที่หัวยาวไปถึงต้นคอ
ตอนนี้ทั้งสองตัวยังเลือดออกเป็นระยะแล้วก็มีอาการอ่อนเพลียดูสิ
โดนเย็บอย่างนี้เลย แล้วคือตาตาขวาของหมาเนี่ย
วิดโดนฟันแบบเกือบโดนตาไปเลยอะพี่ ตาเราห้อยเนี่ยมาเย็บทั้งลิ้นเย็บทั้งหน้า
แล้วคือเขาเจ็บนะแล้วก็ทรมาน ถูกต้องนะฮะก็หมดค่ารักษาไป สองหมื่นสามพันสามร้อย บาท
ส่วนเพื่อนบ้านล่าสุดผู้ก่อเหตุตอนนี้ยังไม่เจอตัวและติดต่อไม่ได้
ก็ว่ากันไปตามกระบวนการของกฎหมายมันมีเรื่องของข้อหาทารุณกรรมสัตว์รองรับอยู่นะครับ
นอกจากกฎหมายก็อย่าลืมเรื่องของกฎแห่งกรรมด้วยนะคะ